มีพลเมืองดีนะคะไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่สพเมืองตรังนะคะ
บอกว่ามีน้องคนหนึ่งอายุแค่เก้าขวบเรียนอยู่ปสี่
ถูกพ่อเลี้ยงเนี่ยทำร้ายร่างกายจนโอ้โหน่วมไปทั้งตัว
แล้วก็ทำร้ายร่างกายมานานแล้วนะคะ
น้องคนนี้ค่ะชื่อว่าน้องต้นข้าวนะคะ
แค่เก้าขวบเองค่ะอยู่ปสี่
คือถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายแบบจับล่ามโซ่
แล้วก็ทำร้ายจนเป็นแผลทั้งตัวแบบนี้ค่ะ

ที่บ้านฉางหลางอำเภอสิเก่าจังหวัดตรัง
พอไปถึงก็เห็นตามตัวของน้องต้นข้าวเนี่ยนะ
มีแผลจากการถูกทุบตีแขนสองข้างเลยนะคะเป็นแผลเลย
ข้อเท้าทั้งสองข้างเพราะว่าถูกล่ามโซ่ด้วยนะ
แล้วก็ที่ขาอ่อนสองข้างก็มีบาดแผลอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
พ่อเลี้ยงชื่อว่าในหมัดไม่รู้ชื่อสกุลจริงนะคะ
บ้านเดิมอยู่ที่อำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ทำร้ายร่างกายน้องต้นข้าว
อย่างเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยค่ะยี่สิบเก้าเมษายน
ญาติพาไปแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจสพศิเกา
เพื่อดำเนินคดีกับพ่อเลี้ยงจนถึงที่สุดนะคะ
น้องต้นข้าวบอกว่าก่อนหน้านี้เคยขอเงินพ่อเลี้ยงไปซื้อขนม
แล้วก็ไปตัดผมพ่อเลี้ยงไม่ให้
น้องเขาก็ยอมรับว่าน้องก็ไปขโมยสตังค์จากพ่อเลี้ยง
พอกลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละ พ่อเลี้ยงล่ามโซ่เลยค่ะ
ล่ามโซ่ตรงข้อเท้า แล้วก็ตีด้วยไม้ไผ่ผ่าซีกจนไม้หักอะค่ะ
น้องก็ร้องด้วยความเจ็บปวดแต่พ่อเลี้ยงก็ไม่หยุดตี
แล้วก็ไม่มีใครช่วย คือตีไปเรื่อยจนไม้หักถึงหยุดน่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วแม่แม่ทำอะไรคือแม่นั่งร้องไห้ค่ะ
แม่ได้แต่นั่งร้องไห้ก็ไม่ทันได้ช่วย
น้องต้นข้าวบอกว่าก่อนหน้านี้เคยโดนตีมาแล้วหลายครั้งนะคะ
เคยถูกตีด้วยสายไฟด้วยเพราะว่าน้องเขาออกไปเที่ยว
ไปเล่นกับเพื่อนนะคะกลับมาบ้านก็โดนตีเลย
น้องต้นข้าวบอกว่าตอนนี้ไม่อยากกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้ว
รู้สึกกลัวมากก็เก็บเสื้อผ้าออกมาอยู่กับญาติ
พลอยพิรมอายุห้าสิบเก้าปีคนนี้เป็นญาติของน้องต้นข้าวนะคะ
ก็บอกว่าไม่ให้น้องกลับไปอยู่กับพ่อเลี้ยงแล้วแหละ
เพราะว่ากลัวว่าน้องจะถูกทำร้ายร่างกายอีก
ตอนที่น้องถูกตีแบบหนักเนี่ยนะคะทางญาติก็พาไปหาหมอ
คุณหมอบอกว่าคือตอนนี้ไม่ใช่แค่ฟื้นฟูแค่สภาพร่างกายของน้องนะ
สภาพจิตใจของน้องต้นข้าวก็น่าเป็นห่วงต้องฟื้นฟูสภาพจิตใจด้วยค่ะ
ส่วนเรื่องคดีก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางตำรวจนะคะ
ที่ตีนี่คือไม่มีคนไปห้ามอะไรหรือเปล่า เขาไม่กล้าไปห้ามอะค่ะ เพราะว่าเรื่องครอบครัวเขา คนข้างๆเขาก็รู้ก็เห็นแต่ว่าเขาช่วยเหลืออะไรไม่ได้ คนนี้พาไปหาหมอ
ถึงตอนคนนี้มา ถึงก็มาบอกป้าว่าไอ้ไอ้หลานนี้ถูกตี
ถึงพาไปอนามัยแล้วจะทำยังไง
ไป บางที่ ไปนั่น

คือทางญาติบอกว่าถามน้องว่าถูกตีบ่อยแค่ไหนน้องไม่ค่อยบอกนะคะ
แต่พอครั้งที่มันหนักเนี่ยก็เลยต้องพาไปหาหมอ
ไม่มีใครกล้าเข้าไปห้ามเพราะว่าเพื่อนบ้านหรือว่าญาติเขาก็บอกว่าเหมือนกับเป็นเรื่องในครอบครัวไง
ก็เลยไม่กล้าเข้าไปห้ามเพื่อนบ้านเห็นประจำนะ
แต่พอมันหนักมันไม่ไหวเนี่ยญาติก็เลยต้องพาไปหาหมอนะคะ
นักข่าวของเราก็สอบถามไปที่ทางตำรวจสภ.สิเกานะคะพันตำรวจเอกสานิตพลเพชรผู้กำกับสภ.สิเกา
ผู้กำกับก็บอกว่าคดีนี้ได้รับเรื่องแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้แล้ว
ทางเจ้าหน้าที่ก็ส่งตัวน้องไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสิเกา
ทางคุณหมอให้นอนพักดูอาการก่อนนะคะ
หลังจากนี้ถ้าบาดแผลและสภาพจิตใจของน้องดีขึ้น
ก็จะต้องให้น้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม
เพื่อที่จะออกหมายจับพ่อเลี้ยงคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ